เป็นการต่อสู้ข้ามสายพันธุ
ยาวนานสิบกว่าชั่วโมง

มันจะกินตัวเงินตัวทองนะฮะ

เอ้าโถตะเพิน หนีไง ปวดหัวเลย
ไม่ตาย ไม่ตาย ตายไหม ไม่ตาย

อันนี้ตอนแรกที่ทางเจ้าของบ้านเขาแจ้งกู้ภัยมา

ปากนี่งับเจ้าตัวเงินตัวทองเอาไว้แล้ว

คิดว่าสงสัยตัวเงินตัวทองไม่รอดแล้วล่ะ

พอมันคลายตัวเงินตัวทองออกมาแล้วเนี่ย

บ้านหลังหนึ่งที่บางประกงฉะเชิงเซาครับท่านผู้ชมครับ

ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมันดังมาแถวนอกบ้าน

ตอนที่พายตัวเงินตัวทองมันหนีเข้ามาตรงนี้

แล้วก็เอาขึ้นรถไปทั้งคู่เลย

ไม่รู้ว่าธรรมชาติที่เดียวกันหรือเปล่า

คือเจ้าของบ้านบอกได้ยินเสียงตั้งแต่สี่ทุ่ม

งับจะเขมือบจะขย่อนกันอยู่เลย

โมงกว่าได้นะครับ อ๋อเห็นมาเห็นตอนเช้า ผมลงมาผมหาได้ยินเสียงแต่หาตัวไม่เจอมองไม่เห็น นี่มาเห็นตอนเช้ารถมันเลอะหมดเลยไงรถกระเด็นสองคัน อ๋อเห็นมาเห็นตอนเช้า

โอ้โหนี่ฮะนี่เห็นไหมไปด้วยกันนี่แหละคุณเขียนมาสอน
เอาแล้วจะไปสู้กันต่อบนรถไหมอะ

ลืมถามว่าไปปล่อยธรรมชาติที่เดียวกันหรือเปล่า

ว่าวัวทั้งตัวมันยังเขมือบขย่อนได้

อันนี้ตอนแรกเห็นไหม ค่ะ